ตอนนี้เดี๋ยวมาอัปเดตกันต่อเลยนะคะ
สำหรับคนที่เกิดเดือนมกราคมค่ะอาจารย์

แต่พระรามเดินดงเนี่ยหมายถึงนักเดินทางที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของศิลปิน

อย่างนี้ได้เลยเด่นมากแล้วรถศึกนี่หมายถึงยานผ่านะเหล็กโลหะฮาร์ดแวร์

เราจะขายมันจะได้เงิน
เออมันมาชนเราก็ได้นะได้ค่าประกันคุ้มเปล่าไม่รู้ ไม่คุ้มนะ ไม่คุ้ม
นี่คือวิธีการสำหรับการได้เงินของเดือนมกราคมเกี่ยวกับเรื่องพวกฮาร์ดแวร์เหล็กโลหะต่างเด่น
ส่วนในเรื่องงานประจำเขาบอกว่ามีคู่แข่งนะจ๊ะ
เพราะฉะนั้นจะมาทำงานสายจะมาทำงานมั่วซั่วไม่ได้มีคนเอาไปฟ้องนายนะจ๊ะ
ต้องมีวินัยนะ ต้องดูแลนิดนึงนะแล้วก็เรื่องความรักเนี่ยเขาบอกว่าจะเจอจากเพื่อนหรือคนในสังคมเก่า
แนะนำให้ไม่ใช่เจอเพื่อนนะแต่ว่าเพื่อนหรือคนในสังคมเก่าจะแนะนำให้และทำให้ได้รู้จัก
นี่สำหรับผู้ที่เกิดเดือนมกราคมเด่นเลิศ
ต่อไปเลยค่ะผู้ที่เกิดเดือนกุมภาพันธ์
ไพ่เจ้าหญิงถ้วยแล้วก็ได้ไพ่พระอินทร์
เจ้าหญิงถ้วยนี่หมายความถึงว่าผู้ชายขาวเจ้าเนื้อนำโชคที่ดีมาให้
และสำหรับไพ่พระสังฆราชนี่มีความหมายถึงงานด้านครูอาจารย์นักวิชาการ
รวมไปถึงงานที่เกี่ยวกับนักนักวิทยาศาสตร์อ่าวิจัย วิเคราะห์อ่า
แล้วก็งานพวกนี้เด่นมากเป็นพิเศษครับ

การเงินนี่เขาบอกจะได้มาจากอะไรจากผู้ใหญ่ส่งเสริม
และความสามารถของเราด้านวิชาการ

ส่วนความรักต้องระวังใจตัวเอง ทำไมอาจารย์
นี้เสน่ห์แรงมีคนมาชอบทั้ง
เรามีทั้งมีเจ้าของแล้วและไม่มีเจ้าของต้องระวัง
เรารู้จักเรื่องของศีลห้า เราก็จะ ถูกต้องนะฮะ ผู้ที่เกิดเดือน พระรามแผงสอนและวิ อ่า ยับยั้งชั่งใจค่ะ มีนาคมค่ะ

เดือนพิการที่ยังมีคน คอย เมาส์เป่า หู แต่นี่ คิดเอง เอ๊ะ ตายละ เสื้อเปื้อนลิปสติกใครหรือเปล่า อะไรไปมั่วซั่วไปหมดเลย นะจริงๆแล้วไม่ได้เกี่ยวเลย นะอันนี้ได้ไพ่ว่ากังวลมาก เพราะฉะนั้นในเรื่องความรักอย่าคิดมาก อย่าระแวงอย่ากังวล อ่าแล้วบาง เออมาเป่า หู อันนี้คิด ว่าเองอ่า คิดเอง มโน เอง อ๋ ออ่า อืมกังวลค่ะ อืมอันนี้ความ รัก ค่ะ

เป็นเซนส์ของฉันจริงๆตอนแรกเขาไม่มีนะพอทำไปทำมาจนอยู่กับเขาจนเขา เขาอยู่ด้วยแล้วไม่มีความสุขเขาเลยต้องไปมี แต่ในเรื่องงานกับเงินเลิศมากพระรามแผงสอนไปว่าตรงเป้าเป๊ะ เขารำคาญ ตายแล้ว

การงานมีการขยับขยายใหม่มีผู้ใหญ่ส่งเสริม
ส่วนการเงินเนี่ยจะมีช่องทางธุรกิจใหม่โดยร่วมหุ้นร่วมทุนกับเพื่อนหรือคนในครอบครัว

และทำงานที่เกี่ยวข้องกับค้าขายและสินค้าอุปโภคบริโภคได้

ถูกต้อง ต่อไปแล้วค่ะ

ตันตันตัน จัดทำให้แล้วเนอะ
ได้ไพ่ราชินีถ้วยสี่เหรียญ

ผู้ที่เกิดเดือนเมษายนเนี่ยจะถือสอน
หมายถึงว่าสิ่งที่เราอยากได้มานานแล้วก็จะเป็น
เป็นอาวุธที่ทำให้เราเจริญรุ่งเรือง

อันนี้จะหมายถึงเกี่ยวข้องกับการสอบการแข่งขัน
งานด้านการศึกษาวิชาการต่างจะเจริญ

รวมไปถึงค้าขายที่เกี่ยวกับของด้านพวกนี้

ทำงานด้านเกี่ยวกับวิชาการที่เป็นเงินเป็นทองก็ดีกับเรา
นักแต่งหนังสือนักแต่งเพลงนักแต่งนิยายนักแปลหนังสืออะไร

โรงเรียนสอนภาษาอันนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะฮะ
ส่วนในเรื่องความรักเขาบอกว่าจะมีความสุขมาก
เพราะว่าจะได้คู่ที่มีการงานการเงินที่มั่นคงและรักเราจริง

ที่สุดจากตัวของตัวเราเองบอกแล้วว่าจะได้จากไหนจากงานด้านวิชาการกับอาชีพของตัวเอง และจะปลายสัปดาห์เนี่ยยังมี ค่ะอืม

จะได้คู่ที่เป็นคู่แท้
และใครที่โสดอยู่ช่วงนี้จะมีความรักเข้ามาสามารถพัฒนาเป็นเนื้อคู่ได้เลย

ต่อไปเรื่องงาน สำหรับเรื่องงานอาจารย์บอกแล้วการงานด้านราชการฐานตำรวจ
งานด้านเอกสารสัญญาคดีความเด่นเป็นพิเศษนะส่วนการลงทุนนี่ให้พักไว้ก่อน
หรือว่าต้องรอบครอบแล้วก็ได้ไม่ค่อยคุ้มเสียหรือพอดีพอดีกัน
อิ่มมาแม่ เป็นการพยากรที่เพลิดเพลินมากนะคะ
เราก็ได้รู้เรื่องราวอะไรต่างแล้วแต่ยังเหลืออีกสองเดือนนะคะ
ที่สำคัญเรายังมีประเด็นโหลาแซ่บไว้ให้พวกเราได้ลุ้นกันด้วย
เขาถามกันว่านุ่มสาวที่เกิดเดือนไหนมีเกณฑ์จะได้แฟนใหม่เป็นคนในเครื่องแบบ

แม่ไปดื่มน้ำหมากก่อน